การค้ำโพเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของคนไทยเชื้อสายมอนที่ทำในวันสงกรานต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
หลังจากถวายสำรับอาหารแด่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะจัดเตรียมไม้ที่มีความยาว และหยิบถนัดมือ
มาใช้สำหรับค้ำโพภายในวัด
มีธรรมเนียมว่าจะเลือกกิ่งก้านที่ดูแข็งแรงในการนำไม้ไปค้ำ
เพราะเชื่อว่าต้นโพเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุยืนแข็งแรง
การได้มาค้ำโพก็เปรียบเสมือนการต่อชะตาให้อายุยืนยาว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน